กดกระจกลงแล้วเอาปืนยิงเข้ามาค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม

ใช่ยิงแล้วแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกสักพักนึงนะ

คุณผู้ชม ใช่ค่ะดูกันต่อเลยไหมคะดูอีกมุมนึงที่จับภาพเอาไว้ได้
นี่ครับ อ่าฮะ อันนี้หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยขับมาแล้ว
คันสีเหลืองจัดขนาดนี้นะ เด่นมากฮะ เด่นมากใช่ไหมคะ
ป้ายทะเบียนก็เห็นชัดค่ะเดี๋ยวดูมุมด้านหลังของรถคันนี้หน่อยที่กล้องอะ
จับไว้ได้นี่นี่จังหวะนี้เห็นป้ายทะเบียนรถสีเหลืองคันนี้ชัดเลย
ใช่นี่คือก่อเหตุแล้วนะฮะไปยิงหน้าสพเสร็จแล้วก็ขับหลบหนีเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูก ต้องโอ้เห็นทุกมุมแหละฮะ ตำรวจต้องตามนะคุณและนี่อีกมุมหนึ่ง
เป็นจังหวะที่เขาเนี่ยขับปาดไปปาดมาแล้วก็ขับเร็วด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีช็อตตอนที่เขาขึ้นทางด่วน ครับ
นี่ขึ้นทางด่วนไปเรียบร้อยแล้ว และทีนี้ฮะตำรวจก็รู้เบาะแสแล้วเพราะมีกล้องอยู่ตรงนั้นหลายตัวนะครับ
ตำรวจก็ต้องไปย้อนดูตามเส้นทางต่างตั้งแต่เส้นทางที่เขามาจนกระทั่งเส้นทางที่เขาหลบหนีนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการยิงหน้าโรงพักเนี่ยปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นรถคันสีเหลืองคันนี้แหละครับเข้าปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันไปแวะจอดและมีช่วงจังหวะของการลดกระจกลงด้วย
เขาบอกเห็นคนข้างในเนี่ยชัดเจนพอสมควรเลยเป็นผู้ชายนั่งฝั่งคนขับเหมือนโทรศัพท์อยู่นะคุณนะ
พอเห็นแบบนี้ทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ค่ะชุดสืบสภ.พระประแดงเนี่ยเขาต้องสนที่กำลังกันนะ
กับชุดสืบภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ก็มีการจับกลุ่มนายทันนิธิวิวัฒน์สุนทรกุลหรือว่านายหยก
นายหยกเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาเป็นกรรมการบริษัทขนส่งโลจิสติกแห่งหนึ่งอะค่ะ ครับ
จับได้เนี่ยนะตอนที่เขาเนี่ยขับรถเข้าไปในบ้านพักที่หมู่บ้านแถวเลียบด่วนทุ่งครุที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ

ตำรวจต้องรีบตามจับกลุ่มตัวนะเพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันนะครับ
จะมาประกาศศักดาอยู่หน้าพื้นที่โรงพัก
หรือว่าจะมาหยามตำรวจกันแน่
คุณแล้วตอนที่จับกลุ่มตัวได้นะ
เขาบอกว่าปืนที่เขาใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนแก๊ป
ซึ่งตำรวจดูภาพแล้วตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อ

แรงกันคืออะไรคุณก็คือปืนที่มีเสียงดังแต่ว่าไม่มีลูกกระสุน
ซึ่งทีนี้พอมาตรวจค้นคุณผู้ชมดูสิคะอันนี้ตอนไปตรวจค้นในรถนะ เจอเป็นปลอกกระสุนเนี่ยเพียบเลยอะคุณ โอ้โห คุณนี่คือคลังอาวุธหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวดูจังหวะที่เอามาตั้งเรียงตรงหน้ากระโปรงรถนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคือเขาไปตรวจค้นนอกจากในรถแล้ว
ไปถึงที่บ้านของนายหยกเลยเจออาวุธปืนเพียบเลยค่ะ
ปืนสั้นเอ่ยปืนยาวเอ่ยตำรวจเนี่ยเอาทั้งหมดมาวาง
เรียงไว้ที่หน้ากระโปรงรถคันสีเหลืองคันนี้ค่ะ

ซึ่งพอไปตรวจสอบดูนะปืนหนึ่งในจำนวนนั้นน่ะ

ใช่เขาบอกโอ้โหที่พบนะมีทั้งลูกโม่ขนาดจุดสามแปดนะฮะ
ก็เป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
มีปืนยาวติดลำกล้องจุดสองสองอีกสองกระบอก

โอ้นี่ยังไม่ถึงครึ่งนะคุณนะ

แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนเพียงแค่ฉบับเดียว
ก็คือปืนออโตเมติกขนาดจุดสามแปดเท่านั้นเอง
อกนั้นไม่พบเอกสารใบอนุญาตให้ครอบครองปืนอื่นแต่อย่างใดเลยคุณ
สรุปคือใบอนุญาตเนี่ยมีแค่ปืนกระบอกเดียวนะจากอาวุธทั้งหมดที่เจอนะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะก็เลยต้องถาม
ถามตัวในหยกที่ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องไปประกาศศักดาไปยิงหน้าโรงพักแบบนั้น
เขาบอกนะว่าเขาเมาเพราะว่าเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนมาแล้วก็เครียด
เครียดปัญหาชีวิตหลายอย่างเหลือเกินเครียดเรื่องงานด้วย
แล้วไม่ได้มีเจตนาจะไปบุกยิงที่หน้าโรงพักนะ
แต่ขับรถผ่านมาพอดีก็เลยเหนียวไกลซะเลย
เอางี้คุณผู้ชมดิฉันจะให้คุณผู้ชมฟังจากปาก
ของนายหยกผู้ก่อเหตุยิงปืนหน้าโรงพักค่ะ ครับ

กินข้าวแล้วก็เครียดครับ
เรียก แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจยิงหน้าผมครับ ไม่ได้จำเพลินอยู่หน้าเราครับพอดี ใช่
งั้นจบตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้พี่ตำรวจครับ

แล้วนักข่าวก็ถามไงว่าทำไมมีอาวุธปืนอยู่เต็มบ้านนี้

เขาชอบไปซ้อมยิงปืนที่สนาม
จริงเจ้านายเป็นคนใจดีนะเจ้านายเขาชอบกีฬายิงปืน
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคือนายขับรถออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แล้วกลับมาที่บ้านอีกทีตอนตีหนึ่ง
พอมาถึงรุ่งเช้าเอาจริงแม่บ้านก็ตกใจเหมือนกัน

ก็เพิ่งรู้ไงว่านายไปก่อเหตุยิงปืนหน้าโรงพักมา
แม่บ้านบอกด้วยว่ารู้มาตลอดค่ะว่านายเครียดเรื่องงาน
เกี่ยวกับพวกธุรกิจขนส่งของครอบครัวนี่แหละ
แล้วสองวันก่อนเนี่ยยังเคยยิงปืนอยู่ที่ลานย่าหลังบ้าน
คือตอนนั้นน่ะยิงปืนอยู่หลายนัดอันนี้แม่บ้านรับรู้แม่บ้านเห็นมาตลอด
นอกจากถามแม่บ้านแล้วไปถามอาม่าอาม่าของนายหยกเนี่ยแหละค่ะ

อาม่าก็พูดว่าหลานเครียด
เครียดทั้งเรื่องงานเครียดเรื่องส่วนตัว
และอาม่าบอกด้วยว่าหลานป่วยเป็นไบโพล่า

มีแต่อาม่าบอกว่าทำไม ยิงปืนทำไมเขา
ที่บ้านเนี่ยสองสามนัดอาม่าตกใจอาม่าก็เลย
ว่าเขาอันนี้เขายิงปืนนี่นานหรือยังอะคะที่บ้าน
วันสองวันนี้เอง

นี่ไงอาม่าบอกว่าหลานอารมณ์แปรปวนก็จริง
แต่หลานไม่ใช่คนใจร้อนนะไม่เคยมาทำร้ายคนในบ้านเลย
แล้วก็ไม่เคยโดนคดีพวกอาวุธปืนด้วย
คงเป็นความเครียดล้วนเลยนะคะ
จากคุยกับแม่บ้านคุยกับอาม่าแล้ว

ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยก็มีเสียงนะ

ได้ยินเสียงยิงปืนขึ้นฟ้าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
เราไปสอบถามแม่บ้านที่เขาเพื่อนบ้านที่เขาอยู่บ้านตรงนี้
อยู่ติดกับนายกเลยอยู่กันมาห้าปี
เขาบอกว่าจริงนะบ้านนี้บ้านนายกนายกเขานิสัยดี

แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปขัดแย้งกันเรื่องอะไร

พอเจอกรณีแบบนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ตำรวจเขาก็ต้องยึดของกลางทั้งหมด

ซึ่งในเชิงคดีทางด้านของรองผู้บังคับการ

พันธ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลเนี่ย
บอกว่าอาวุธปืนที่ตรวจพบนั้น
และจากการสอบสวนทราบว่าเป็นการสั่งซื้อ

ซึ่งหลังจากนี้จะต้องขยายผลต่อ
ซื้อมาจากที่ไหนอย่างไร เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ เพื่อกวาดล้างนักค้าปืนผิดกฎหมายให้หมดไป ส่วนปืนที่พบนั้นนะฮะส่วนใหญ่จะมีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นปืนสะสมที่นักเล่นปืนเนี่ยมักนิยมกันนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาก็บอกว่า ค่ะ
ตัวเขาเองเป็นคนชอบเล่นปืน

ยิงในสนามเท่านั้นแต่คราวนี้เมาก็เลยเอาไปยิงหน้าโรงพักนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าพบตรน่าจะยั้วควันออกหูเหมือนกันนะ
ใครมาหยามหน้าสถานีตำรวจกันได้นะฮะ
ตอนแรกออกมาว่ามีกระแสว่าผู้ชายคนนี้
เป็นสมุนหรือว่าเป็นลูกน้องนักการเมือง
เป็นผู้มีอิทธิพลหรือมีนักการเมืองใหญ่หนุนหลังด้วยคุณ
อันนี้รวบตัวได้แล้วจำเป็นที่จะต้องสอบเข้มเลยนะฮะ
ว่าก่อเหตุไปอย่างไรแล้วก็อาวุธเหล่านี้ซื้อมาจากไหน
มันผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะคุณเพราะว่าไม่มีใบอนุญาตเลยนะครับ
ก็นี่แหละค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องยึดของทั้งหมดแหละ
ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุรวมถึงรถคันสีเหลืองนี้ด้วย
แล้วก็ดำเนินคดีนะคะข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนทั้งนั้นเลย

แล้วก็เกี่ยวกับการยิงปืนซึ่งดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้าน